ท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ด

ช่วยหลวงพ่อที

ตายแล้วเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรขึ้น

พ่อบอกไม่รู้ว่าใครจะช่วยหลวงพ่อได้บ้าง

ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับหลวงพ่อแดง
พระอธิการนรงเดชอธิปัญโย
เจ้าอาวาสวัดบ้านโนนสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
หลวงพ่อเล่าให้ฟัง

มีลิงป่าเพศผู้
สีส้มแดงหางยาวตัวใหญ่น้ำหนัก

มาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าลิงเนี่ยมันมาจากที่ไหน
แต่เจ้าลิงป่าตัวนั้นมันสร้างความเดือดร้อนนี่

สร้างความเดือดร้อนโอ้โหมันเอาเข้ามาแล้วมันกินมะม่วงอย่างนี้

มันไปขโมยจับไก่แจ้
หลวงพ่อเนี่ยเลี้ยงไก่แจ้เอาไว้สามสิบตัว

เนี่ยนะ

ไก่ร้องกำลังงมโอ๊ยเจ็บ

ขนนี่แหว่งเว้ากันไปหมดเลย

ทุกวันนี้ไก่แจ้เหล่านี้ต้องไปซุกอยู่ตามซอกต่าง

ไม่กล้าขัน

พระลูกวัดเห็นก็อดทนไม่ได้

เข้าไปช่วยไก่ลิงป่าเห็น

ไปหยิบผ้ามาถอนถอนเล่น
มันจะปะโถมันจะอะไรขนาดนั้น
ลิงมันดื้อมันสนมันแสบ

ต้องจับไก่เข้าไปอยู่ในกรงแบบนี้

ลิงก็มาเล่นไก่ในวัดคุณคิดดูดิ
ช่วยหน่อยเถอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะ
มาจับเจ้าลิงป่าตัวนี้เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที
เกรงว่านอกจากไก่ที่มันมาดึงขนเล่นเนี่ย
มันจะไปกัดไปทำร้ายเด็กนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
วัดบ้านนนสวรรค์เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอม
แล้ว ไอ้กินผลไม้นี่ไม่ว่าหรอก
แต่มาทำร้ายไก่อย่างนี้ยอมไม่ได้ท่านเลี้ยงไว้ตั้งสามสิบกว่าตัว

คนงามเพราะศัลยกรรม
ตอนนี้ลิงถอนขนไก่ไปหมดแล้วอะ สงสารไก่นะ ถอนขนลิงกลับไหมถ้าคุณเป็นไก่อะ เอาไงดีอะ ถอนขน
ลิงมาใส่ขนไก่เออ ถ้าดิฉันเป็นไก่เอาแลกกันปะล่ะ เออเด็ด โอ้ย คนละขนสองขน คุณนี่ตาดิดเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนถอนขนคิ้วอะ ยังไง